โดนศอกย้ำเข้ามาครับดูภาพช้า
จังหวะเกาะในรัดมัดพยายามจะนี่ครับเสียบเข้ามา

น่าจะเป็นศอกที่เปิดแผลแตกของทางด้านเจ้า

โอ้โหตามเกมตามสูตรเลยครับ
แล้วมาเป็นชุดครับงัดด้วยศอกซ้าย

โอ้โหเวลาแกมานี่มา
ดูครับมาเป็นชุดเลยครับ

น่าจะโดนบริเวณดั้งจมูกเลยครับอีก